คุณผู้ชมพามาดูโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จัดตั้งโดยเฉพาะ

นี่ชื่อโรงพยาบาล โรงพยาบาลบุษราคำ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็จะรองรับผู้ป่วยกลุ่มสีเหลือง
อาการค่อนข้างหนักเกือบจะไปแดง

เมื่อก่อนกลุ่มผู้ป่วยสีเหลืองจะอยู่ในโรงพยาบาลแล้วนะ

ดังนั้นตอนนี้เขาให้กลุ่มผู้ป่วยสีเหลือง

เพื่อให้โรงพยาบาลเองโรงพยาบาลทั่วไป
มีพื้นที่ที่จะรับผู้ป่วยอาการสีแดง

แต่ทีนี้โรงพยาบาลบุษราคำอยู่ที่ไหนคุณ

คือเดิมเนี่ยพื้นที่เขาเป็นแสนตารางเมตรนะ
ไม่ให้คนเช่าเพราะว่ายังไงก็ไม่มีคนเช่าอยู่แล้ว

ระหว่างนี้ก็เลยจัดตั้งพื้นที่ตรงนี้
เป็นโรงพยาบาลที่รองรับผู้ป่วยได้ห้าพันกว่าเตียงนะคะ
ใช่นะครับแล้วก็ที่ชื่อว่าบุษราคำ
เพราะนี่แหละฮะมันก็ตรงกับกลุ่มผู้ป่วยกลุ่มสีเหลือง
ที่จะรับมาดูแลตรงนี้แต่ถามว่ากลุ่มสีเขียวได้ไหม

เมื่อช่วงสายเนี่ยนะคะทางพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็มาเป็นประธานค่ะเปิดโรงพยาบาล
สราคำที่ Challenger Impact เมืองทอง นายกบอกนะคะว่าต้องการให้ผู้ติดเชื้อทุกคนเนี่ยได้รับการรักษาในโรงพยาบาล โดยเฉพาะกลุ่มผู้ป่วยสีเหลือง อันนี้ถือว่าเป็นกลุ่มที่ต้องได้รับการดูแลรักษาอย่างรวดเร็ว
มันจะช่วยลดพวกอาการรุนแรงต่างลดการเสียชีวิตได้
แล้วก็ช่วยให้โรงพยาบาลต่างในเขตกรุงเทพมหานคร
มีเตียงที่จะรับรองผู้ป่วยกลุ่มสีแดงกลุ่มอาการหนักได้อย่างเต็มที่
เพราะว่าทุกวันนี้มีคนติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น
แล้วนายกก็ขอบคุณรวมถึงชื่นชมบุคลากรของกระทรวงสาธารณสุข
คนที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนเลยนะคะ
ที่มีส่วนร่วมในการก่อตั้งโรงพยาบาลนี้

อย่าท้ออย่าสิ้นหวังอย่าขัดแย้งกัน
เอาเดี๋ยวฟังนายกพูดหน่อยนะคะ คือป่วย
มีเตียงแล้วรักษาได้ก็ได้มันก็แค่นั้นแหละ ถ้าเราเที่ยวต่างประเทศแล้ววันๆเรายังขึ้นน้อยกว่าเขามากถึงถึงจะน้อยผมก็ไม่ไม่มีความสุขอะนะอยากให้มันไม่มีเลย ก็ต้องต้องต้องร่วมมือกันอะเนาะ นี่ไงคุณสืบ
สกุลเห็นไหมแบ็คดรอปฉากหลังที่นายกไปเปิด
เป็นสีแบบอัญมณีเป็นบุษราคำสีเหลืองแบบนี้เลยนะคะ

ใช่ค่ะเพราะว่าที่นี่เนี่ยอุปกรณ์ต่างก็ครบครันนะคะคุณผู้ชม
เรื่องนี้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
บอกว่าโรงพยาบาลบุษราคำไม่ใช่โรงพยาบาลสนามนะ
แต่ว่ารองรับผู้ป่วยโควิดสีเหลืองที่อาการค่อนข้างหนัก
ตอนนี้มีเตียงสำหรับกลุ่มนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เตียง
พร้อมที่จะเปิดรับผู้ป่วยได้ทันที
ซึ่งโรงพยาบาลบุษราคำมีโรงพยาบาลเจ้าภาพ
ก็คือโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าที่นนทบุรี
รวมถึงใช้เครือข่ายโรงพยาบาลสนับสนุน
ก็จะรับผู้ป่วยจากโรงพยาบาลหลายแห่ง
เพราะว่าที่โรงพยาบาลบุษราคำเนี่ยมีอุปกรณ์มีบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย
เพียงพอที่จะรองรับการรักษาผู้ป่วย
ที่นี่มีเต็นต์ความดันลบด้วยมีเครื่องช่วยหายใจด้วย
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
เปิดแล้วโรงพยาบาลบุษราคำที่เมืองทองนะคะ
ทีนี้พอเจอคุณอนุทินแล้วก็ต้องถามคุณอนุทิน
คุณอนุทินก็พูดนะบอกว่าเดี๋ยวจะเริ่ม
ตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไป
แล้วก็ให้รับฟังข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐ

คือคุณอนุทินก็บอกนะคะว่าได้ให้แต่ละจังหวัด

เพราะว่านายกบอกว่าเดี๋ยววัคซีนจะมาเพิ่มขึ้น
ตั้งแต่กลางเดือนนี้ไปจนถึงเดือนมิถุนายน

ก็จะรีบกระจายให้จังหวัดต่างเอาไปใช้
ในสัดส่วนเปอร์เซ็นต์เพื่อให้เกิดการวอคอินด้วยเหมือนกันนะครับ